ส่วนอีกเรื่องหนึ่งความคืบหน้ากรณีน้องเอ๋ยบ้างนะคะ
ที่ถูกฆ่าโหดแล้วนำไปทิ้งน้ำที่ขอนแก่นเนี่ย
ตำรวจก็ตามไปรวบตัวในตั้มเพื่อนชาย
ซึ่งเป็นมือปืนผู้ก่อเหตุได้แล้วเมื่อวานนี้
ล่าสุดตำรวจยังตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยนะคะ
พูดถึงน้องนินซึ่งอยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด
ขณะที่นำศพน้องเอ๋ยไปทิ้งเนี่ยนะคะ
บอกว่าถูกในตั้มใช้ปืนจี้ก็เลยต้องช่วย
ส่วนลูกชายน้องเอ๋ยก็ทำการบวชหน้าไฟ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ไปสู่สุขติด้วยค่ะ
หลังจากที่ตำรวจได้จับกลุ่มนายทงชัยกลางเมือง

หลังจากหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดตราด
หลังก่อเหตุใช้ปืนยิงนางสาวปัชญาปวงศุกร์หรือน้องเอ๋ย
อายุยี่สิบสองปีจนเสียชีวิตแล้วนำศพไปทิ้งน้ำ
โดยมีนางสาวธรรมพศรพุทธรักษาหรือน้องนิน
อายุยี่สิบหกปีเพื่อนสาวช่วยหามศพไปทิ้งด้วย

ที่เก็บภาพหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ได้นะคะ

ผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่นได้จัดแถลงข่าวเลยค่ะ
บอกว่าหลังจากติดตามจับกลุ่มในตั้มได้ที่จังหวัดตราด
ซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่ายิงคนตายเพราะหึงหวง
ที่เห็นคุยกับชายอื่นก็จะสอบพยานเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ว่าจริงแล้วประเด็น นี้มัน มีเฉพาะ เรื่องชู้สาว หรือไม่ คือยิงเข้าไปแล้ว กระสุน ยังไม่ได้ ออกมาจากร่างกาย
จากนั้นตำรวจยังได้ติดตามจับกลุ่มตัว
นางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาหรือน้องนินอายุยี่สิบหกปี
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนเธอให้การว่ารู้จักกับนายตั้มและสนิทกัน
ต่อมาทราบว่าในตั้มก็คบหากับผู้ตาย
แต่ไม่ได้มีเรื่องกดเคืองกันนะคะยังคงคบหากันกินเที่ยวด้วยกัน
ในช่วงเกิดเหตุก็อยู่ในห้องเดียวกันและเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
แต่หนีไม่ได้เพราะในตั้มเอาปืนจี้และบังคับ
ขู่ให้ช่วยเหลือนำศพคนตายไปทิ้งเธอบอกว่าเธอกลัวตาย
ก็เลยต้องยอมทำตามและหลังจากที่นำศพน้องเอ๋ยไปทิ้งแล้ว
ก็กลับมาจอดรถจักรยานยนต์ที่คอนโดก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนีค่ะ
ศพไปทิ้งนะครับ ก็ปรากฏตามกล้องวงจรปิดแล้วก็ คำให้การเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับกับคำกับ
ให้การของตัวผู้ต้องหา จุดที่ไปทิ้งอยู่ตรงตรงจุด เชิงสะพานลำห้วยพระปรือครับใกล้ใกล้จากจุดที่เราพบศพเนี่ยห่างกันประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
ครับ เห็นบอกในในตั้มประวัติ
คือมีคดีอาชญากรรมติดตัวอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ?
ทางสืบสวนก็มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็มีประวัติ

เห็นเขาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่ามีเรื่อง เรื่องทรัพย์สินที่เขาอ้างนะครับมีทรัพย์สิน จากการสอบปากคำแล้วมันมีเกี่ยวข้องไหมครับเรื่องของเงินทรัพย์สินที่เป็นการหึงหวงอย่างเดียวครับ เรายังไม่เรานี้ตอนนี้

สวนอยู่ระหว่างเดินทางก็เดี๋ยวต้องสอบสวนปากคำเพิ่มเติมไป
ว่า ตอนนี้เราต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกหลายปากนะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่วัดสุนันทาวาสบ้านกุดกว้างหมู่แปดตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองที่ขอนแก่น
ญาติพี่น้องก็เตรียมพิธีชาปนกิจศพน้องเอ๋ยช่วงเย็นวันนี้นะคะ
แกรมมี่อายุเจ็ดขวบซึ่งเป็นลูกของน้องเอ๋ยก็มาบวชหน้าไฟ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ไปสู่สุขติด้วยค่ะ